คุณผู้ชมค่ะช่วงเลขคลิกชีวิตวันนี้อยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้วสวั
สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้นะคะหายไปหนึ่งคนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าอาจารย์เนี่ยยังอยู่กับเราพร้อมกับเรื่องราวของตัวเลขที่วันนี้เนี่ย

เจ้าชู้ยังไม่พอนะคะยังเป็นเรื่องของการเป็นกิ๊ก

ปกติมีสองมือไม่พอนะมีมือที่สามอีก
หญิงที่สามนี่โอ้โหวุ่นแน่มันเป็นยังไงครับอาจารย์
คือบางครั้งการที่เราเป็นมือที่สามของใครหรือเป็นกิ๊กของใครเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกนะ แต่บางทีมันเผลอไปแล้วมันหลงไปแล้วรักไปแล้ว จริง
ถอนตัวไม่ได้ เรามาดูกันเลยค่ะ แต่ว่าอดไม่ได้
ตัวเลขที่มีพลังจะทำให้เรากลายเป็นกิ๊กชู้หรือมือที่สามเนี่ย
ครับ ก็คือ สองศูนย์ศูนย์สอง อันนี้เราพูดรวมทุก ทุกเลขก่อนให้แคปไว้บน บนกระดานนะ คะ ค่ะ สองศูนย์ ศูนย์ สอง

สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม โอ้โห
สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ค่ะสองศูนย์สาม เยอะเลยคราวนี้ แล้วก็
สอง ค่ะ แล้วยังอีกสองเลขนะคะโอ้มีหลายเลขนะครับเนี่ย ครับ
ว้าว เอาเริ่มต้นที่คู่แรกเลยค่ะ อย่าง
ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นส่วนประกอบของเลข
เลขสองตามปกติจะเป็นเรื่องของดวงจันทร์
เป็นความอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักตามใจคนแล้วก็เข้าถึงจิตใจคนด้วยนะคะ
เมื่อมาคู่กับเลขศูนย์ ศูนย์คือมฤตยู มฤตยูนี่เป็นเป็นเรื่องของการสูญเสียสูญสิ้น
อยู่ตรงไหนก็ไม่มีความสุข รวมกันเข้าทำให้คนเลขสองเนี่ยมีความอ่อนหวานอยู่แล้ว
เชื่อใจคนง่ายอยู่แล้วอยากจะเห็นใจทุกคนอยู่แล้ว
ก็เลย พอเจอศูนย์เข้ามาขาดความยั้งคิดว่าการเชื่อใจเนี่ยเชื่อเขาหรือเชื่อเราดีนะคะ
อย่างเช่นมาหลอกว่าโสดยังโสดอยู่นะพอเขามาจีบก็เชื่อเขาเชื่อง่าย
คุณรู้คำถามนี้ ทำไมรู้
เพื่อนผมมาเล่าให้ผมฟังอีกทีว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ก็คือมีแนวโน้มเลยแหละว่าจะใจอ่อนยอมตามคนรักเขาพูดอะไรมาก็เชื่อ
เขาทำนองว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเออ
มาเป็นเพลงเลย เลยทีเดียว สองศูนย์ศูนย์สอง ใช่ค่ะ
เรามาดูคู่ต่อไป สำหรับเมื่อกี้เราพูดถึง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ถือว่าใจอ่อนยอมยอมตามใจที่จะเป็นคนที่สองนะคะ ครับ
แต่มาพูดถึงเรื่อง หกศูนย์ศูนย์หก ตัวเลขนี้เป็นไงฮะ
นะคะ ปกติเป็นเลขดีล่ะ เพราะเราจะรู้ว่าเป็นเทพของศิลปะและการบันเทิง ครับค่ะ
จะติดใจชื่นชอบในรูปรสกลิ่นเสียงที่เพอร์เฟคสมบูรณ์
แล้วพอมาคู่กับศูนย์ เกิดอะไร ขึ้นอีกศูนย์เลขไม่ดี
เป็นมริตยูอีก มฤตยูขาดการยั้งคิด
ในเมื่อหลงในความสวยความงามกลิ่นดีรสชาติอร่อย
แล้วตัวเขาเองนะคะผู้ที่มีเลขหกในตัวเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์
หล่อมากสวยมากอยู่แล้ว เข้าถึงจิตใจคน้ ได้ดีมาก โอ
เดาใจคนเก่งอีก เหมือนเขาเตรียมตัวมาว่า แม่
ถ้าจะมีอีกคนก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืมประมาณนี้ก็จะใช้คำว่ามีลักซ้อนโดยเจตนานะคะสำหรับ
หกศูนย์ศูนย์หก ใช่ ผมก็อยากจะบอกว่าเลขของผมหมายเลขโทรศัพท์ มีไหมคะ มีแน่
ไม่มี ยังนะแต่ดิฉันว่าต้องมีต่อไปเลขต่อไปต้องมีแน่ๆ ค่ะเรามาดูชุดชุดต่อไปนะคะสองสามศูนย์

ตัวเลข สาม ตัวนี้สลับกันไปมา ใช่ใช่สองแถวนี้นะคะ ครับ
ถ้าจะบอกว่าปกติเราเคยพูดว่า สองสามเนี่ยจะเป็นเลขที่ต้องพิจารณาก่อนการใช้งาน
เนื่องจากว่าเป็นเลขของเสน่ห์ที่รุนแรงมากเห็นปุ๊บรักปั๊บเห็นปุ๊บ
อยากเข้าใกล้อยากคุยด้วยทันทีจำได้ ติดตาตึงใจทันที แรงจริง
แล้วผู้ที่ใช้เลขสองสามปกติเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเจ้าชู้อยู่แล้ว
เนื่องจากตัวเองก็เป็นคนขาลุยและแถมยังน่ารักยังสวยยังมีเสน่ห์ยัง

ตัวเขาเองเขาก็คิดว่าเขากล้า

พอมาบวกรวมกับศูนย์เข้าไปอีก
เอาแล้วเลขมรุตยูมาอีกแล้ว

ทั้งรักแท้ที่เรามีคนของเราอยู่แล้ว
แค่เนี้ยคนก็เข้ามาติดพันเราเยอะอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วเราเองก็ยังแอบมีใจให้คนรอบตัวอีก

เก่ารักใหม่ชนกันมั่วไปหมดเลย
ตัวเลขพวกนี้คุณพอจะมีบ้างไหมฮะ
บอกเลยตรงนี้ว่าไม่มีค่ะ เอาล่ะ

และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ

หลายเลขไปลองพิจารณากันดูนะว่ามีไหม

ก็คือการเป็นกิ๊กชู้มือที่สามเนี่ย
บางครั้งก็เกิดจากความที่ไม่รู้

ก็ลองดูว่าเราสามารถบริหารจัดการ

บางทีความรักมันเกิดขึ้นมาแล้ว
เราจะไปตัดทิ้งเลยมันก็ไม่ได้มันต้องทำใจ
ไม่ว่าจะเกิดแบบไหนตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็ผิดทั้งนั้น
แต่เขาก็ว่ากันว่านะผู้ชายทำไมเจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ
พอคุณผู้หญิงได้ยินแบบนี้แล้วถ้าลองคิดจะพ่นพิษชีวิตจะหาไม่
งูจะโดนตัดหัวทันทีนะคะจะไม่ได้พ่นพิษอีกเลย
เอาล่ะพักเรื่องพวกเจ้าชงเจ้าชู้อะไรกันไว้ก่อน

เพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งกันมาเยอะเลยนะน้องใบตองนะ

เกี่ยวกับอาชีพแล้วก็ตัวเลขนะคะ
เริ่มกันเลยท่านแรกคุณปานทิพย์ค่ะ
เลขเจ็ดตัวหลังนะคะอาจารย์

เบอร์นี้มีเลขที่เสียแบบมหันคือคู่แรกเลย หนึ่ง สาม นะ คะ หนึ่งโอ้โหคู่ แรกนะครับ
เนี่ยชีวิตค่อนข้างจะถูกเอาเปรียบตลอด

โดนเอาเปรียบแล้วก็เคยขึ้นสูงแล้วก็ตกอย่างรุนแรง
เป็นเลขที่ก่อให้เกิดเรื่องของอุบัติเหตุได้ง่าย

ไม่ว่าจะเป็นการพูดจากับใครแล้วทะเลาะรุนแรงนะคะ
เพราะเราระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
แต่ว่าเบอร์นี้ดีตรงที่ว่าเป็นเรื่องของเสน่ห์

ใช่แล้วก็ในเมื่อเสน่ห์ติดตาตึงใจมีไปแล้ว
ก็ยังมีเสน่ห์ของความกระตือลือล้น
ติดดินกล้าลุยงานนะคะด้วยเลขสามหกนะคะ
แล้วก็มี หกเก้า เป็นเลขเงินเข้าแรงมาก
เข้าเรื่อยเข้าบ่อยนะคะ
แล้วปิดท้ายด้วยเลขของความชาญฉลาด
เก้าสี่ คิดไวหูไวทำไวพูดไวนะคะ ครับอืม
เบอร์นี้คือไม่คือเสียดายจริงๆว่าถ้าคู่แรกไม่ใช่หนึ่งสาม เนี่ย จะดีมากไม่เป็นหนึ่งใช่ ไหมคะ อืม
แต่ด้วยอยากมันเป็น หนึ่งสาม แล้วมัน เป็นเลขที่เสียรุนแรงจริงๆ นะคะครับอืมค่ะ

แต่ว่าตัวหน้าเนี่ยถือว่ารุนแรงค่อนข้างเยอะเลยหนึ่งสามนะครับ
เอาล่ะไปเลขต่อไปกันบ้างนะครับ
คนนี้ครับมีอาชีพบริการนะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ส่งมาก็คือสอง สาม
ห้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง ครับ โอเค สอง สาม ใช่ มีสองสามเหมือนกันนะคะแต่ไม่มี ศูนย์
เบอร์นี้จะจะจะฟันธงแบบไหนดีบอกว่า ดีพอใช้ดีกว่านะคะครับ ค่ะ
เพราะว่าเรื่องดีของเขามีคือเปิดสองสามนี่เปิดด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยมและการติดตราตึงใจอย่างที่เราพูดบ่อยๆนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องของอำนาจบารมี ถ้ามีลูกน้อง ลูกน้องจะเกรงกลัว แล้วก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นในความสามารถ เป็นผู้ได้รับอภิสิทธิ์เหนือใครๆ นะคะ อืม
นี้เป็นเลขของการทำงานหนักบุกเบิกในในช่วงแรกของการตั้งต้นทำงานเนี่ย เราต้องมีการทำงานหนักแต่ว่าก็จะตามมาด้วยเรื่องเครียดนะคะ ครับ อื
นี่เป็นเรื่องของการทำงานหนักเช่นเดียวกัน แต่มีความคิดที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครมากขึ้น

คุณโอมพินนะคะอาชีพนวดค่ะ
หมายเลขนะคะ สามเก้าสองศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ

ใช่เลยค่ะ
เอาเป็นว่านะคะเราเรามาดูเรื่อง สามเก้า ก่อน

ทำอาชีพนวดนี่คงจะนวดแบบนวดทั้งวันไม่เมื่อยไม่

ใช่ขยันแล้วก็มีความมีความเก่งด้านการศิลปะอยู่แล้ว

แต่คราวนี้ก็มาติดเรื่องนี่แหละ

มีสองศูนย์นี่มันเกิดลักซ้อนซ่อนเงื่อน

หรือใครแอบมารักเราทำนองนี้นะคะ
แล้วก็มี ศูนย์สาม อีกนะคะ
จะเป็นเรื่องของอารมณ์บางครั้งก็รุนแรงมากเกินไป
แล้วศูนย์สามจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยด้วย

การปวดเบ้าตาขึ้นไปนะคะ
ก็ชีวิตนี้ค่อนข้างจะกดดันทำงานหนักเครียดค่ะ

เอาล่ะถ้ามีโอกาสก็ควรจะเปลี่ยนนะ

ห้าห้าเก้า สองสี่แปดแปด อาชีพแม่บ้านค่ะ
คุณบุษราขอรวบเลยนะครับอาจารย์ คุณบุษรานี่นะคะบุคลิกภายนอก

แล้วก็คุยกับคนในบ้านค่อนข้างดีนะคะ

ปี๊ดขึ้นมาแบบออกคำสั่งชี้นิ้วทำ

คือคุณแม่บ้านคนนี้เบอร์ไม่ถึง

แต่ว่าขอให้ระงับอารมณ์เวลาโมโห

นะมีขึ้นมีลงต้องระงับต้องมีสตรงสติ

เป็นตัวเลขในเรื่องของความรัก

เอาล่ะความคมดีนะครับ

ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ถ้าเลิกกันเมื่อไหร่เป็นเรื่องของคนสองใจ
แล้วเขาก็บอกว่าความรักเนี่ยก็เหมือนแม่ตี